ถึงสับปะเหลอบ้างดีกว่าปกติถ้าพูดถึงคนที่จะประกอบ
อาชีพสับปะเลอเนี่ยต้องเป็นคุณลุงคุณลุงแก่หน่อยใช่
เดินตัวผอมหน่อย คนนี้เป็นสับปะเหลอเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมจะลืมภาพสับปะเหร่อที่คุณเคยเจอมาเลยฮะ เนี่ยนะคะวันนี้
พรุ่งนี้ก็จะมีเผาศพ เมื่อวานก็จัดการไปหนึ่งท่านที่เตา
อันนี้นะคะ เตาก็ยังร้อนอยู่ ตอนนี้แล้วก็ จะ วันนี้ไปเผาศพมาเหมือนกันนะคะ
ไปเผาที่วัดฝั่งอนุมาแต่ว่าใส่ชุดดำเรียบร้อย
แต่นี่เปื้องเครื่องก่อนกำลังผูกผ้าเมนอยู่ เป็นสับปะเลอเนี่ย

นี่นะคะ เราต้องค่อยเทอย่างนี้นะ มันก็จะไม่ ร่วงไปจากเรือนะคะ
แล้วก็จะไม่ฟุ้งด้วย ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีความเชื่อนี้ด้วย
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ต เจ้าที่เอ็นดูตุ๊ด เออ อ๋อ ครับ น่ารัก
นี่แหละเจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพครับเป็นสับปะเรอสาวสองนะ
เบื้องหลังการทำงานสับปะเรอที่เธอทำเนี่ยนะ
ให้มันไม่หกไม่ฟุ้งโอ้ยากนะทำไปเล่นไปคุณผู้ชม
เออโบรังกล่าวใช้เตาถ่านไม่ใช้แก๊กนี่หลังจากคลิปนี้โพสต์แค่สองวัน
คนดูสามล้านแล้ว คนดูสามล้านแล้วนะกับพี่ปฏิทานเนี่ยนะ ครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นสับปะเหลอมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเลย
ตอนนี้ทำหน้าที่มาแล้วกว่า สิบเก้า ปีครับ จนได้ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพแห่งประเทศไทยเลย
หลังจากนั้นนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็มักจะให้ความรู้ที่เกี่ยวกับการทำงานเผาศพ
ผ่านโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆนี่กำลังเทน้ำมันลงในเตาเผานะฮะ ค่ะ
ความคิดเห็นของชาวเน็ตก็ชื่นชมครับชื่นชมในอาชีพของเธอและความน่ารัก
ความเป็นกันเองของเธอด้วยใครจะไปนึกล่ะว่าการเผาศพเนี่ยนะ
ทำคอนเทนต์ก็ได้อะ เออนี่ไงสอนวิธีเทถ่าน ยังไงอะ
อ๋อ สอนวิธีเผาศพยกเข้าเมนแบบนี้นะ ไม่ได้ทำกันง่าย เออนี่ เออมันก็ ๆนะ